ครับ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ
ผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทย จากอุบลราชธานี
ในรัฐสภาของเราแห่งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
ที่เราต้องมาพูดเรื่องรัฐธรรมนูล
บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่จบไม่สิ้น
หลายท่านบอกว่าผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกสภารัฐสภา ว่างงานนักหรือยังไง
จะตายอยู่แล้วมาพูดเรื่องรัฐธรรมนูล
เศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว ยังจะเอารัฐธรรมนูญอีกเหรอ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องรัฐมนูลเป็นเรื่องเดียวกัน
กับปากท้องชาวบ้าน ไม่ได้ไกลเลย
หากจะเทียบรัฐมนูลก็เป็นเรื่องของหัวใจ
ถ้าหัวใจไม่มีเลือดถ้าหัวใจไม่สูบฉีด

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พูดกันอีกหนึ่งครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ก็เรียนท่านประธานว่า
ความจำเป็นที่จะต้องบอกว่าทำไมต้องแก้รัฐมนูล
วันนี้มาพูดถึงร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
ของท่านพริศวัชรศิลป์แล้วก็อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล
และคณะ ซึ่งเสนอโดยภาคประชาชน
ความจริงเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
ครั้งที่แล้วก็จะมีทีมไอลอก็เสนอมา
แต่ก็ไม่ผ่านที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้
มีหลายเรื่องที่บอกว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ยาก
ยอมรับครับเพราะคนเขียนเขาไม่อยากให้แก้

แต่ว่าถ้ายากทำไมไม่ท้อถอยก็ไม่ท้อถอยหรอกครับ

แนวความคิดแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกัน
ก็ไม่ต้องถึงขนาดมาชกต่อยกันก็ได้

หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ๊ยรัฐมนูลฉบับนี้
ประชามติมาตั้งสิบหกล้านเสียง
แง่ล่ะครับถ้าผมทำอาจจะได้ยี่สิบล้านก็ได้
คืออ้างได้ว่าสิบหกล้านเสียงแต่ว่าถ้าพูดถึงจริง
และเพื่อนสมาชิกผมเมื่อเช้าเนี่ยท่านหัวหน้าพักผมก็เอ่ยไป
ก็โดนคดีครับสสเชียงใหม่ของผม ตัวยิ่งเล็กอยู่ด้วย
ท่านสสลำพูนก็โดนครับท่านรังสรรค์มณีรัตน์
อดีตสสลำปางก็โดน
คุณสมโพธิสายเทพ คุณทัศนีนี่ยิ่งน่าสงสาร
เข้าไปนอนอยู่ในห้องขังนะครับ จากคนผอมอยู่แล้วผอมอีกอะ
คือสรุปแล้วทำไมเราต้องแก้เพราะเหตุผล
ความจริงเหตุผลของท่านผู้เสนอเนี่ยอ่านบรรทัดเดียวก็เข้าใจนะท่านประธานนะ
โดยรัฐมนูลฉบับแห่งราชอาณาจักรไทยมีบทบัญญัติหลายมาตรา
ที่ไม่สอดคล้องกับหลักการความเป็นประชาธิปไตย
แค่นี้ก็พอเข้าใจแล้วส่วนหลักการอื่นๆเต็มไปหมดมาตราอื่น
เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกผมมาพูด ผมเห็นอีกมาตราหนึ่ง
ซึ่งเขียนมาแล้ว ผมเองก็ชอบใจ
เรื่องของนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง
รัฐมนูลหลายฉบับก็พอมี ทำไมผมถึงไปเน้นตัวเนี้ย
มันพูดยังไงก็ไม่รู้เข้าใจกันอะ
แต่วันนี้ ทำไมผมถึงสนับสนุนเรื่องนี้
รัฐมนูลทั่วไปเนี่ยนะครับมัน
มีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปีสองหนึ่งและรัฐธรรมนูญฉบับปีสามสี่
นายกก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ยุคนั้นนะได้พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์มา
ถัดลงมาก็ได้ท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เข้ามาเป็นนายก
สังเกตนะครับว่ารัฐนูลที่นายกจากคนนอกนั้นน่ะ
นายกจะอยู่นานเป็นพิเศษ มันเพราะอะไรก็ไม่รู้บ้านนี้เมืองเนี้ย
แต่นายกที่มาจากการเลือกตั้งแผบเดียวไปแผบเดียว
มันเพราะอย่างนี้ไงฮะ ก็ต้องไปหาดูว่าทำไมเป็นเพราะอะไร
ทำไมถึงอยากให้นายกมาจากการเลือกตั้งเพราะ อย่างที่ผมพูดว่า
นายกนั้น เป็นผู้นำประเทศควรจะมาจากประชาชนโดยตรง
รับนูลฉบับหกศูนย์เขียนไว้จริงครับ ต้องเอาไปไว้อยู่ในเอ่อ
มาตราแปดสิบแปดตะก้าสามคน แต่มันก็มีช่องลอดอยู่
มันมีช่องว่างอยู่กับท่านประธานนะ ช่องว่างก็คือมันมีมาตราสองเจ็ดสอง
บอกว่าถ้าหาตรงนี้ไม่ได้ก็รอดออกมาตรงนี้ได้
ก็คือยกเว้นกฎหมายยกเว้นกฎหมายหนึ่งห้าเก้าอะไรเนี้ย
แล้วก็ไปใช้เสียงสองในสามของรัฐสภาคือห้าร้อยเสียงเอาคนนอกมาก็ได้
ฉบับประชาชนก็มาแก้ถูกใจผมพอดี ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งแล้วมันจะดี
อย่างที่ว่าหรอกคนเลือกตั้งไม่ได้พิเศษมาจากไหนอะ
แต่วิเศษมาจากพี่น้องประชาชนคัดมา
แล้วคนที่มาจากสวก็ไม่ได้พิเศษมาจากไหน
ท่านก็ไม่ได้มีความผิดอะไรอย่างที่ว่า

แต่ให้มาแล้วเนี่ยหน้าที่ท่านยังไงก็ว่าไป
ไม่ใช่ให้มาแล้วมาดูถูกเยอะหยันกันไปก็ไม่ใช่

รัฐมนุนที่กำหนดแบบนี้แล้ว

ผมเห็นว่าสมควรที่จะต้องรับ

ไม่เกี่ยวกับว่านายกต้องมาจากสอสออย่างเดียว

สสไม่ใช่คนทำอะไรถูกทุกเรื่อง

วันนี้เนี่ยเราถึงอยากจะสนับสนุนเรื่องนี้
ผมเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ท่านประธานนะ
เห็นยังไงก็ต้องสนับสนุนผมเคยพูด อยู่ในรัฐสภาแห่งนี้
ครั้งนี้ครั้งที่สามเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ด
อันนี้บอกยกเลิก ผมไม่สนับสนุนงวดนี้
จะไปสนับสนุนวันไหนล่ะครับ
เพราะอะไรฮะคำสั่งคสช ซึ่งมีทุกอย่างเลย
ทำนู่นทำนี่ตอนที่คอสชครองอำนาจออกเป็นร้อยๆฉบับ
เอาขนาดนั้น ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับ

เพราะว่าคำสั่งนี้ทำให้กฎหมายฉบับอื่นๆด้อยค่าไปเลย
คอสชคิดไม่กี่คน
อาจจะเป็นทีมที่ปรึกษาอะไรไม่ว่ากัน
แต่พอออกมาแล้วเป็นกฎหมายพวกเราจะแก้ไข

เป็นปีเลยท่านนั่งอยู่สามสิบนาทีเสร็จ
แต่เวลาพวกผมทำปีนึงยังไม่เสร็จเลย

แก้เพื่อให้ทุกคนตรวจสอบกันได้

เพราะฉะนั้นเรื่องคำสั่งคอสช.
มาตราสองเจ็ดเก้านั้นที่นิรโทษกรรมตัวเองนั้นน่ะ
เป็นเรื่องที่จำเป็น ที่พวกเรา อยู่คนไทยเนี่ย
จะต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองจะต้องดูตัวเองว่า
เฮ้ย คนที่มาบริหารประเทศเราตรวจสอบอะไรเขาได้
เรื่องนี้ผมสนับสนุนเต็มที่
แล้วเรียนท่านประธานอีกอย่างนะครับว่า
เมื่อเช้านี้เพื่อนสมาชิกฝ่ายรัฐบาล

ไอ้บัตรใบเดียวมาสนับสนุนเหรอ
ก็เพื่อท่านผู้เสนอเนี่ยท่านเขาก็บอกแล้ว
พรรคเพื่อไทยก็ได้ทำเรื่องรัฐมนูลฉบับสองใบผ่านไป
ก็รอโปรดเกล้าเท่านั้นเอง
ส่วนกรณีที่บอกว่าในร่างฉบับนี้เนี่ย
มีระบบการเลือกตั้ง ถ้าผ่านก็ไปแก้ได้ครับ
ก็ไปแปรยติสิครับ มันไม่เห็นจะต้องยุ่งยากอะไรเลย
ถ้ามันซ้ำซ้อนกัน เพียงแต่ว่าเจตนาเนี่ย
จะให้เขาผ่านหรือเปล่าแต่ผมยังเรียนนะครับว่า
รัฐธรรมนูลคนเขียนคนต้องแก้ได้
ไม่ให้ผีสางนางไม้ที่ไหนแก้หรอกครับ
เอาพวกเราที่นี่แหละลองดูซิว่าเมืองไทยบ้านเมืองเราเนี่ย
มันจะพูดจากันยังไงรู้เรื่องแล้วคนผมก็เรียนนะครับว่า
ผู้เสนอท่านก็เป็นคนยุคใหม่ ผมอาจจะเก่าไปหน่อย
แต่ถึงเก่าอย่างไรเราก็เดินตามทันคนรุ่นใหม่ได้
ไม่เห็นแปลก ผู้ที่อาวุโสก็เดินตามคนรุ่นเก่า

เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ว่าหรอกครับว่าใครจะเป็นสวหรือเดินมาจากทางไหน
ขอให้เดินเข้ามาช่วยกัน ว่าอะไรที่ดีเราก็เอาอันนั้น
อะไรที่ไม่ดีก็ไปแปรยติตัดออกตามที่ความพอใจท่าน
เพราะในชั้นกรรมธิการเสียงข้างมากอย่างไร
ก็เป็นฝ่ายรัฐบาลเป็นฝ่ายที่ครองอยู่แล้ว
สิ่งที่ดีไม่ดีทำไมเราจะทิ้งไปล่ะครับ
กว่าเขาจะได้คนแสนห้าผมเห็นรายชื่อแสนห้ากว่านะครับ
ก็ตรวจสอบเหลือแสนสาม ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ให้ผมทำก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราเห็นว่า
สำหรับประชาชนที่หวังเอาสภาเอารัฐสภาเป็นที่พึ่ง
ก็ควรจะเห็นเขาก็ควรจะมองด้วยความเคารพว่า
อย่างน้อยคนเหล่านั้นเสียภาษีให้เรามานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ผมไม่อยากให้ใครปฏิเสธโดยที่ไม่ไต่ตอง
ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกทั้งหลายได้ไตร่ตรองแล้วก็กรุณาว่า
ถ้าวันที่สิบเจ็ดวันพรุ่งนี้นะครับสิบโมง
ก็ค่อยมาคุยกันว่าใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เรื่องนี้เราเคารพกติกาซึ่งกันและกัน
ขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ